ส่วนวันนี้วันอังคารมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ
วันนี้วาระสำคัญคือการเตรียมพิจารณารายชื่อ
คณะผู้แทนพิเศษรัฐบาลหรือว่าคอรมอส่วนหน้า
เป็นคณะทำงานชุดหนึ่งนะคะที่จะลงพื้นที่แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น

ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะจากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้ง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยัน
พร้อมทำหน้าที่ผู้แทนพิเศษของรัฐบาล
โดยภารกิจหลักคือการบูรณาการทุกหน่วยงาน
สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล

นำคณะเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เพื่อประชาสัมพันธ์การจัดงานตลาดคลองพดุงกรุงเกษม
ภายใต้ชื่อคลองพดุงสุขใจคมนาคมเชื่อมไทยเชื่อมโลก
ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้า ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพัน
โดยนายกรัฐมนตรีได้เดินเยี่ยมชมร้านขนมไทย

พร้อมให้คำแนะนำกับผู้ประกอบการด้วยว่า
ต้องทำสินค้าให้ดูมีเรื่องราวน่าสนใจ
โดยเฉพาะบรรจุภัณฑ์ที่ต้องทำให้ลูกค้าเห็นแล้วอยากซื้อในทันที
นอกจากการขายสินค้าโอท็อปและผลิตภัณฑ์พื้นบ้านแล้ว
ภายในงานครั้งนี้ยังมีการจำหน่ายตัวโดยสารราคาถูก
ทั้งในส่วนของตั๋วเครื่องบิน บัตรรถไฟฟ้า บัตรรถไฟใต้ดิน
รวมไปถึงบัตรโดยสารคสมกอีกด้วย
ด้านพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
กล่าวถึงสถานการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัด
โดยเตรียมระบายน้ำเข้าทุ่งพร้อมกำชับไม่ให้กระทบกับผลผลิตของเกษตรกร
ทีนี้ในการดำเนินการในพื้นที่เนี่ยมันก็อาจจะมีตรงนั้น
ทุ่งนี้เนี่ยการเกี่ยวมันจะไม่เท่ากัน
ทางกระทรวงมหาดไทยก็จะดูในส่วนนี้ว่า
ถ้ามันมีผลเสียหายเกิดขึ้นเนี่ย
จะหาทางที่จะบรรเทาได้อย่างไร
จะเลื่อนวันได้บ้างหรือไม่ถ้ามัน มีผลกระทบมากนะครับ

ซึ่งวันนี้ผมก็เตรียมเสนอท่านนายกรัฐมนตรีในส่วนนี้
ขณะที่การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้อาจมีการเสน
รายชื่อคณะผู้แทนพิเศษรัฐบาล
เพื่อแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
ซึ่งเป็นหนึ่งในรายชื่อดังกล่าวก็บอกนะครับว่า
โดยกรอบการทำงานต้องเป็นไปตามคำสั่งหัวหน้า

กับทุกหน่วยงานที่มีอยู่ก่อนแล้ว
ต้องไปอยู่ เอ่อ ก็
จะไปอยู่ในพื้นที่ให้มากที่สุดนะครับ
ซึ่งท่าน รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีกลาโหม
ท่านมอบหมายให้ก็ยังมีเป็นเป็นปกตินะครับ
งานปกติในส่วนของกระทรวงก็มี
แต่ภาพในส่วนของ ประธานหรือหัวหน้า ผู้แทนรัฐบาลในส่วนนี้
ถ้าชัดเจนแล้วผมก็จะเริ่มดำเนินการ
แล้วก็ในรอบสัปดาห์ก็จะต้องไปอยู่ที่นั่นเป็นส่วน
ก็จะเป็นหลักนะครับเป็นส่วนใหญ่จะ

โครงการปรับปรุงกิจการประปาแผนหลักครั้งที่ เก้า

และนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
นอกจากนั้นนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเตรียมรายงานมติที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติเช่นเดียวกันกับกระทรวงคมนาคมก็จะรายงานแนวทางการลดอุบัติเหตุทางถนนด้วยใบอนุญาตขับรถแบบอิเล็กทรอนิกส์ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแก้ปัญหาน้ำท่วม

รวมไปถึงการแต่งตั้งผู้แทนพิเศษของรัฐบาล

รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาล